หลายคันเนี่ยนะ จะเกิดอุบัติเหตุคือจะเจ็บจะตายกันแล้ว ครับ
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยคุณ ใช่ถามว่าลื่นจากอะไรเอาลองดูหน่อยค่ะ

เริ่มต้นด้วยมอเตอร์ไซค์ก่อน
ล้มไปแล้ว อ่า ครับหลัง จากนั้นมีคันอื่นๆตามมา
เราก็กลัวนะว่าบ้านหลังนี้ที่อยู่ตรงหัวมุมเนี่ย

มันจะต้องมีสักวันบ้างไหมมันจะต้องมีสักคันบ้างไหม
พุ่งเข้ามาที่บ้านนี้แล้วมันลื่นอยู่อย่างนี้
เพราะเมื่อกี้มีคันที่สองซึ่งเป็นรถกระบะสีขาวใช่ไหม
เกือบแล้วคุณเกือบมาถึงบ้านแล้ว
โอ้ย นี่คันนี้ใช่ไหม

คือเอาจริงเดี๋ยวดูก่อนเพราะว่า คันนี้แหละ

นี่คุณ โอ้ย

ใช่ค่ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเป็นทางโค้งด้วยมันก็น่ากลัวนะ

ที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูนี่นับได้ก็สี่คันแล้วนะคะ โอ้ยชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุอะชื่อว่าในเกมในเกมนี่แหละเขา ครับ
กล้องวงจรปิดตรงหน้าศูนย์กู้ภัยอบตสิน
มันเป็นรอยต่อระหว่างเขาพนมกระบี่กับทุ่งใหญ่ของนครมาเตือนภัยเลยแล้วเล่าให้ฟังนะว่าเมื่อวานเนี่ยเส้นถนนทุ่งใหญ่เขาพนมเนี่ยจุดตรงเนี้ย

เกิดอุบัติเหตุโอ้ยแต่ละคันเนี่ยมันลื่นทั้งนั้นเลย
เพราะอะไรรู้ไหมคุณ ตอนกลางคืนน่ะมีรถที่เขาเอาพวกแบบ เพราะอะไรฮะ
บรรทุกพวกปาล์มน้ำมันน้ำยางพาราเนี่ยขับผ่านมาใช่ไหม
แล้วฝนมันตกด้วยปรากฏว่ารถที่ขับผ่านมาเนี่ย

ถูกต้องแล้วฝนตกอีกถูกต้องค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เบรกไม่อยู่มีคนเจ็บเล็กน้อย
แต่ก็มีหลายรายนะคะแหมทีนี้อยากฝากนะ
คันนี้ก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะเข้าบ้านไหมเนี่ยโอ้ย
โรงงานน้ำมันปาล์มชาวสวนยางทั้งหลายเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบนะ

งั้นเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุคนเจ็บคนตายได้นะคะ
บ้านหลังนี้อีกไงเออคือถ้าเกิดปกติน่ะ
มันก็ไม่เป็นอะไรก็เข้าใจแต่พอมันมีเหตุการณ์แบบนี้โอ้ยดูสิ
น้ำยางน้ำมันปลามันหกโอ้โหคันนี้เนี่ยไม่ได้กระดริฟต์เลยนะฮะ
พี่ที่อยู่บ้านตรงนี้ลุ้นทุกวันทุกเวลาจริง
ว่ามันจะมีรถพุ่งเข้าบ้านหรือไม่นะฮะ